เป็นความคืบหน้ากรณีที่รองประธานสภาเทศบาลเมืองอโยธยาค่ะ
ถูกสองชายทำร้ายร่างกายผู้ชายสองคนทำร้ายร่างกาย
แล้วปรากฏว่าไปแจ้งความแล้วเหมือนกับว่าคดีไม่คืบ
ที่สุดแล้วพี่สาวของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะคะ
พาชาวบ้านมามาประท้วงมาบอกตำรวจว่า
มาดูคดีให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
สุดท้ายแล้วสามารถจับกลุ่มตัวคนร้ายสองคนได้แล้วนะคะ
ไปดูคลิปตอนเกิดเหตุกันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพ
ขณะที่นายทศพรวิชิตพงศ์รองประธานสภาเทศบาลเมืองอโยธยา
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะตอนแรกเนี่ยนะได้มีการพูดคุยกับผู้ชายคนหนึ่ง
แล้วก็มีการกอดคอกันภายในร้านอาหารตองหนึ่ง
ตำบลไผ่ลิงเมื่อกลางดึกวันศุกร์ที่ผ่านมา
หลังจากนั้นค่ะนายทศพรก็แยกตัวไปเข้าห้องน้ำ
ผู้ชายที่ตอนแรกที่มีการกอดคอเนี่ยก็เดินตามออกไปนะ
สะกิดเพื่อนเมื่อกี้เห็นใช่ไหมคะ
สะกิดเพื่อนที่ใส่เสื้อสีดำซึ่งนั่งโต๊ะอาหารใกล้กัน
ให้เดินออกไปด้วยจากนั้นทั้งคู่กลับเข้ามานะ
ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ตัวนายทศพรเนี่ยไม่ได้เดินกลับเข้ามา
พนักงานภายในร้านเห็นผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมนายทศพรเข้าห้องน้ำนานผิดปกติ
ก็เลยไปตรวจสอบโอ้โหไปพบว่านายทศพรหมดสติอยู่ในห้องน้ำ
เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่สมาคมอยุธยารวมใจนำส่งโรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยา
แล้วสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมกลายเป็นภาพที่มีการประท้วงหน้าโรงพัก
คือพยายามที่จะบอกว่าให้ตำรวจเนี่ยค่ะมาช่วยดูคดีนี้หน่อยค่ะ
เรียกร้องให้ตำรวจเร่งสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยพี่สาวบอกว่า
ได้รับแจ้งเพียงว่าน้องชายลื่นล้มในห้องน้ำร้านอาหาร

แต่พอไปสำรวจตรวจสอบบาดแผลที่ทางครอบครัวเขาเห็นกันเนี่ยนะ
ปรากฏว่าใบหน้าค่ะปูดบวมหลายจุดมีเลือดไหลออกจากช่องหู
ลักษณะแบบนี้มันเหมือนกับการถูกทำร้าย
ซึ่งน้องชายตอนนี้ยังคงไม่รู้สึกตัวอาการสมองบวม
ก็เลยอยากให้ตำรวจไปตรวจสอบข้อได้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้นแน่
สุดท้ายตำรวจค่ะสามารถไปจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสองคนได้แล้วนะคะ
คนแรกคือนายดานัยอยู่ทอง
คนที่สองคือนายอุกฤษอาจองค์ทั้งสองคน
พื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดกำแพงเพชร
แล้วก็มาทำงานรับเหมาก่อสร้างที่อำเภอบางปะอิน

นายอุกฤษยอมรับบอกว่าได้ร่วมกับนายดนัย
ชกหน้านายทศพรคนละหนึ่งครั้งจริง
ผู้บาดเจ็บล้มลงกับพื้นห้องน้ำ
สาเหตุเพราะว่าถูกผู้บาดเจ็บท้าทายก่อน
หลังจากนั้นค่ะตำรวจก็เลยนำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนเนี่ย
ไปสอบสวนแล้วก็เตรียมที่จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เดี๋ยวจะแถลงข่าวต่อไปนะคะ